มคตอนนี้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เสียงโทรศัพท์ใครอะของเจ๊เหรอ อืม
เปล่าไม่ใช่อะไม่มีคนโทรมาหรอกไม่ได้เติมเงิน

นี่แกรวยประเภทไหนเนี่ย

ของข้าโทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียว
เฮ้ยเสียงโทรศัพท์ใครเนี่ยจะรับก็รีบรับนะ

ใครส่งอะไรมาให้มีใครจะเป็นจะตายอะไรป่ะเนี่ย

ใช่เพราะว่าบ้าเหรอ
นี่เพิ่งผ่อนเครื่องนี้มาใหม่ อ๋อ

รำคาญเมียดิ ทำไมอะ
ดู โอ้โห ไม่ อะไร

ทั่วบ้าน อะไรอะ
เมียผม เขาชอบถ่ายรูป

นี่หน้าย่นเป็นพยันท้าเวสสุวรรณเลยเนี่ย
ไหนขอดูหน่อยสิ เปิด แค่ พายก็เจ็บปวดเป็นท้าวเวสสุวรรณอีก เออ
นี่คนหรือเปล่านี่เมียมึงเนี่ย ว้าว

อย่าขยาย เดี๋ยวเห็นหน้าท้องมันลาย ทำไมอะ โอ้ โอ้ยน้ำเบิ
ร์ดเมียน้าเบิร์ดชอบถ่ายรูปเหรอ เออ

ไม่ถ้าชอบถ่ายรูปมีแต่มุมเดิมๆมาถ่ายที่บ้านอะ
ทำไมไม่ไปถ่ายแบบวิวสวยทะลงทะเลอะ
นี่ล่าสุดเจ๊เพิ่งไปทะเลมา
ถ่ายรูปมาสวยๆทุกรูปเลย
ไปที่ไหนมาล่ะ บิกินี่ป่ะ อะใส่บิกินี่
ทูพีช เฮ้ย ทูพีช
สองชิ้น ยกทรงกางเกงใน โอ้ย
ใครเขาใส่ทูพีชยกทรงเกงในเชย
แล้วใส่อะไร เจ๊ เจ๊ ใส่หมวกกับแว่นหมวกกับแว่น

เออ ก็ไม่ได้ใส่ เฮ้ยถ้าแฟชั่นถ่ายรูปแบบนี้ไปเที่ยวชลบุรีพัทยาสิ

เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีนะ วิวสวยๆนะนะ

ไปสวนนงนุช สวนนงนุชไง ฮะ
เฮ้ยนะเมืองน้ำแข็งดีกว่า

หรืออีกที่หนึ่งเหมาะกับการถ่ายรูปเลยของเจ๊

อะไรโนออฟเออร์ดิโบลพอร์ตอะไร
หมายความว่าเขาก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเป็นภาพวาดสวยว่า
พาดว่าแปลกๆแบบตกเหวตกอะไร แบบเนี้ย อ๋อเฮ้ยของเจ๊ก็สวยแต่แพง

ถูก อะสามที่เนี้ย เจ๊มั่นใจว่าของเจ๊ถูกสุดเดี๋ยวเดี๋ยว

นงนุชถูกสุด เอ้ยพี่เอางี้ดีกว่า
ผมอยากให้เขาไปจะได้ถ่ายรูปเยอะๆ

และนี่ไอ้ที่พูดมาทั้งสามที่เนี่ย

ที่ราคามันถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดชนบุรี

แห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
สวนนงนุษย์พัทยา
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา
จากนี้ฟังที่ของคุณ
ดีว่าวันนี้เจนอะ มาหาผัก
อะค่ะพอดีว่าวันนี้ตำน้ำพริกให้แฟนกิน

นี่สิมะเขือม่วง
ของน้าดีกว่านี่มะเขือเทศสีดาหนึ่งกิโลกรัม

แบบไหนราคาถูกที่สุด อันนี้อะ อะเชื่อปลานิล จบและราคาอยู่ที่ ยี่สิบ
สมไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นกับตัวช่วยที่ยังเหลืออยู่
ข้อต่อไปเงินสะสมเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท
คุณคะคำถามเหมือนเดิม
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

นี่คือหนำเลียบครับ
เคยกิน หมูสับหนำเลียป่ะ นี่เหรอ รู้จักไหมเออ สองร้อย
กรัมฮะ ราคาถูกมาก
อ่าสายจีนต่อไปกินกับข้าวต้มอันนี้อร่อยเลย
ใช่เขาเรียกว่ากันชาย ค่ะ
ยี่ห้อกอไผ่ สองร้อยสี่สิบกรัม ค่ะ
ของผมเต้าหู้ยี้ผสมเต้าเจี้ยวนะฮะสองร้อยกรัมครับผม
ฟูจิเหมือนกันนะฮะแต่ว่าของผมเนี่ย

ปานินลูกปืนนี่คือคำถามข้อที่ห้าของเธอทั้งสองคนจ้ะ
คำถามข้อนี้มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุด

อ้าวมาทายกันขอบคุณทั้งสามท่านด้วย
นำเลียบคณาชายและเต้าหู้ยี้
ฉันว่าหนำเลียบเนี่ยแพงสุดตัดออกเลย
แต่คณาชัยเขาทานได้ด้วยตัวเขาเองเลยนะ

อันนู้นก็ต้องไปอิงอะไปผัดกับ อะไร ไม่รู้ ฉัน ว่าอันเนี้ยถูกสุด
เชื่อเธอ อันที่สาม ถูกที่สุด อันที่สาม
ฉลยที่ นำเลียบสองร้อยกรัม

ของดองกินกับข้าวต้มอย่างแรกนี้ราคาอยู่ที่

และกนาฉ่ายที่ปานินและลูกปืนไม่ได้เลือก สองร้อยสี่สิบ กรัม

กลัวไหมนี่เสียงของความหวาดกลัวเหรอ?

เต้าหู้ยีผสมเต้าเจียวสองร้อยกรัมขวดนี้
ที่เธอเลือกราคาต้องถูกกว่าสี่สิบแปดบาท
และราคาอยู่ที่
ถูกกว่า ถูกกว่า
ถูกกว่าจริงๆถูกกว่าบาทเดียวนะ

ตอนนี้รับไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน

ทำเป็นเล่นน่ะผ่านข้อที่ห้ามาแล้ว

กับตัวช่วยที่เหลืออยู่อีกหนึ่งตัวช่วย

ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เธอจ๋าปกติอะ
วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็ต้องทานเบอร์เกอร์

เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวหมูปิ้ง

อันที่สองนี้เป็นเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบแซ่บ
หอมข้าวคั่วมากๆเลย
ส่วนอันที่สามนี้เป็นเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวไก่คั่วพริกเกลือ
หอมไก่มากเลย
นี่คือเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวทั้งสามแบบ
เป็นคำถามข้อที่หกของเธอมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
เบอร์เกอร์ทั้งสามชนิดนี้
ปลานิลที่รักลูกปืนที่รักชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เราฝากท้องไว้นี่บ่อยมากด้วยความที่เราเป็นนิสิต

รุ่นใหม่ไฟแรงกิจกรรมเราเยอะเราก็แบบบางทีเราไม่มีเวลาไปกิน ข้า ด่วนๆ
ใช่เราก็ต้องฝากท้องไว้กับนี้

ฉันว่าในเมื่อมันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย

ตอบอะไร ตอบอะไร ตอบอะไร

จองโควต้าไว้ปานีเลือกอีกสักอันหนึ่ง

แรกค่ะตอบได้สองครั้งของปานิลและลูกปืน
ราคาอยู่ที่

และ เบอร์เกอร์ ข้าวเหนียวลาบแซ่บอีหลีเด้อ

กันเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งคำตอบเลยในตัวช่วยที่ตอบได้สองครั้ง
และราคาเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบแซ่บอยู่ที่

มา
สิบสี่บาท

และ เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวหมูปิ้งบ้ง
ถ้าถูกกว่ายี่สิบสี่บาทบ้งจ้ะ บ้ง บง ไม่บง ไม่บง เอาล่ะและเบอ
ต้องแพงกว่ายี่สิบสี่บาท
และราคาอยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
และราคาเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ที่

โอ้ยผ่านข้อหกมาได้

เพราะว่าเบอร์เกอร์ลาบเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
บอกแล้วว่าเธอจะได้ลาบเธอจะได้ลาบ
จะได้ลาบ อะถึงเสียตัวช่วยไปทั้งหมดก็ได้ลาบค่ะเพราะว่าตอนนี้สะสมไปแล้ว สามหมื่น ได้รับจาก ลาบ มีลาบ จริง
พัน บาท เพื่อนๆตอนนี้มีทางเลือกให้
ข้อที่หกแล้วนะข้อนี้สะสมมาแล้วนะ สามหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าหยุดก็แบ่งให้ครึ่งหนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
แต่คิดว่า ถ้าไปต่อไหวเงิน ห้าหมื่น รอเธออยู่
คิดดูว่าจะหยุดหรือจะไปต่อ

เบื่อพวกใจแมวอะ นี่ กูสะ

เด็ก อารมณ์เสีย วันนี้รับไปไม่น้อยเลยค่ะ ปานินและลูกปืน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
กันใหม่หวังว่าเธอซื้ออะไร

แต่ว่าวันนี้ นอกจากเธอได้ตังค์แล้ว สัญญา
พี่จะให้ลาบเธอด้วย

แต่สัญญาได้ไหมว่าอย่าเปิดกลางทาง

บาย
เอาละค่ะสำหรับนักช็อปคู่ต่อไป
เขาเป็นนักช็อปที่มาจากทางบ้าน
เป็นคู่เพื่อนซีที่เรียกได้ว่าทำงานเกี่ยวกับแอป
แอปที่ว่าเนี่ยจะแอปได้ครึ่งเป๊กหรือเปล่าเนอะอืม
อะพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะคุณกิฟต์และคุณกุ๊กไก่

เราจะวัดความแน่กันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ

นี่คือคำถามข้อแรกของคุณค่ะคุณกิฟต์และคุณกุ๊กไก่
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
สุดคะ
ยเดี๋ยวนี้ดีนะเนี่ย
นี่ไงเขามีนี่เนี่ยเงินอุดหนุนบุตร

จริงๆเนี่ยถ้ามีเงินอุดหนุนบุตรนี้
อยากให้เมียท้องจังเลย

สะกิดทุกคืน เฮ้ย แล้วไง
ต่อสะกิดแล้วไงต่อ แต่ผมไม่ได้เป็นคนสะกิดนะ เมียสะกิ ใครอะ
สะกิดพี่เบิร์ดแล้วไง สะกิดไม่สะกิด
มีเรียกชื่อแล้วด้วย โอ้ยยอดอะยอดอะ เรียกว่าไงเรียกว่าไงเรียกไอ้เบิร์ด
เบิร์ดเถิบไปหน่อยนะเบียดกูจะตกเตียงอยู่แล้วเนี่ย
คนเราสมัยเนี้ยก่อนที่จะมาเกิดเนี่ย
ต้องเป็นผีพุ่งใต้มาก่อนนะเว้ย

กูคิดว่ากูต้องเกิดเป็นลูกคนรวยแน่นอน

มองมาทางล่างเห็นแวบแวบแวบ
นึกว่าร้านเพชรดิ่งลงมาพุบเข้ามาเลย